นี้เนี่ยลุงตู่เองจะต้องฟังด้วยหูของท่านเองเหมือนกัน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับ
ลุงโทนี่ยกมือไหว้สามทีบอกสามพี่น้องสามปอพอเหอะ
อย่าอยู่บริหารประเทศต่อไปเลยครับ
ท่านทำจนบ้านเมืองพังหมดเจ็ดปีเนี่ย

รุ่นพี่แต่ไหว้รุ่นน้องหน่อยเถอะ

พอเหอะ ให้

มันคิดยังไงไปเอาทั้งสามปอเนี่ย

พอแล้วนะพอแล้ว
อำนาจก็พอละอะไรทุกอย่างก็พอละ

กอดคอกันรักษากัน

สามปคือพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย

เวลาเลิกงามยามดีของเขานะ

มาคุยกันหลายรอบแล้วไม่น่าเชื่อรอบที่สิบเจ็ดแล้ว
พูดอะไรท่านได้ยินกับหูแล้วว่าสามปอพอเหอะ

อยู่มาเจ็ดปีและยังประกาศว่าจะอยู่อีกห้าปี
บอกอยู่อีกห้าปีประเทศพังเสียหายยับเยินแน่
ร้อนแรงแล้วฝากข้อความไปถึงรุ่นน้องรุ่นพี่
หลายคนที่เป็นเตรียมทหารรุ่นเพื่อนด้วยนะฮะ
หากจะอยู่อีกห้าปีแล้วบอกว่าจะพลิกโฉมประเทศไทย

ประเทศไทยน่าจะเสียโฉมมากกว่านี้มากกว่านะครับ
เมื่อวานนี้ก็มาแบบสอนมวยพอหอมปากหอมคอให้กับรัฐบาลนะครับ

ททโชว์บัตรเด็ดดึงลิซ่าเขาดาวน์ปีใหม่ที่ภูเก็ต

ปีเท่าไหร่นะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

แต่ประเด็นเรื่องของการดึงน้องลิซ่ามาเป็นมาเป็นทูตได้ไหมใช่อย่างนี้ได้ไหม
มาร่วมเขาดาวน์ที่เชียงใหม่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ

มาร่วมเข้าดาวน์ที่ภูเก็ตเนี่ยก็มีความเห็นจากชาวเน็ตเหมือนกัน

ชาวเน็ตเขาว่าไงอย่างแรกเลยลาลิสาลิซ่าหนีไปไกลลูก
หนีไปไกลลูกนี่ค่ะททดึงลิซ่าเขาจะมาทำไมก่อน
ททปล่อยลิซ่าไปเถอะแหมโหนเป็นลิงเลย
นี่ สิบลิซ่าก็ไม่ช่วยอะไรเอาเงินไปซื้อวัคซีนดีๆเหอะหมายถึงโหนกระแสเนาะ
ททใช้สมองคิดหน่อย

นี่ททนี่ไวจริงททนี่ไวจริงแท้
น้องลิซ่าคือเขาคือที่สุดของโลกระดับโลกคุณ

แล้วถ้าเกิดว่าเอาน้องมาเข้าดาวน์ที่ภูเก็ต

ททไม่โดนรัฐบาลไม่โดนด่าใครที่โดนด่า
น้องลิซ่าใช่ไหมชาวเน็ตเป็นห่วงลิซ่า
ประเด็นคือทางค่ายเขาจะยอมปล่อยมาหรือเปล่า
ใช่ไหมคะตอนนี้กำลังเจรจาอยู่

แต่ฝั่งนั้นยังรู้เรื่องยัง ยังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน อ๋อ ยังยัง ไม่รู้เรื่อง